ส่วนช่วงนี้ครับไปติดตามบรรยากาศชื่นมื่นนะครับเป็นพิธีฉลองมงคลสมรสของสินทวีชัยไทยรัตนกุลประตูจอมเก๋าทีมชาติไทยนะครับไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
สวนภายในบ้านของนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทยได้รับการแปลงโฉมให้เป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างนางสาวชื่นชนกศิริวัฒน์หรือนินบุตรสาวซึ่งดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาฟีฟ่ากับตีหรือบอลสินทวีชัยหทัยรัตนกุลผู้รักษาประตูทีมชาติไทยขวัญใจแฟน
ค่ะ คนแวดวงกีฬามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งโดยเฉพาะวงการฟุตบอล
นายวรวุฒิศิลปะอาชาประธานสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี ต้นสังกัดปัจจุบัน
พร้อมเพื่อนนักเตะทั้งทีมโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
รวมถึงเพื่อนร่วมห้องแคมป์ทีมชาติ
ทั้งเอ็มสุทธินันท์พุกหอมและชนินแซ่เอี่ยค่ะ ก็ ตีเนี่ยเป็น ลูกศิษย์นะแล้วก็เคยเป็นผู้เล่นร่วมกันเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งน้องรักเลยนะก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะของตีแล้วก็น้องนิน นะขอแสดงความยินดีนะครับ ก็พยายามตามพี่โก้ให้ทันนะ
พี่ลูกสามแล้ว ตีก็ต้องพยายามหน่อยแล้วกัน นะ พี่ตีคะ ครับก็พี่ตีก็ตามมาเร็วๆนะครับเพราะว่าผมมีลูกแล้วคนหนึ่ง
แล้วก็อยากให้พี่ตีแต่งงานปุ๊บก็อยากให้มีลูกเร็วอยากให้มีทายาทเร็ว

ก็แน่นอนว่านักฟุตบอลไม่ค่อยมีเวลาให้ครับ

แต่ว่าก็คือถ้ามีเวลาให้ก็จะต้องพาไปอานิมูลนิดนึงเพื่อเอาใจครับ

ว่าพี่ตีพอถ้าสมมุติมีลูกขึ้นมาแล้ว
เป็นกัปตันทีมที่ที่เป็นผู้นำสำหรับน้องอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็อยากจะเห็น อีกบทบาทหนึ่งที่เป็นคุณพ่อนะครับ
ผมก็จะรอติดตามดูอยู่เหมือนกันว่าพี่ตีจะซอฟต์ลงหรือเปล่า

แกก็มีมุมแบ๊วมีมุมน่ารักของเขาอยู่แล้ว
เวลาเขาคุยโทรศัพท์กับแฟนเขาอะไรอย่างนี้
ก็ขอให้เขามีความสุขมากแล้วก็มีน้องเร็วมาเล่นกับพวกเราเร็วครับ
สินทวีชัยและชื่นชนกพบรักกันจากรายการแข่งขันฟุตบอล
ซึ่งเจ้าสาวปฏิบัติหน้าที่โคศกสนามณขณะนั้น
ก็จากที่ได้มองตากันเขาก็มองผมผมก็มองเขา
แล้วก็ ผมรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ใช่อะไรอย่างนี้ผมก็เลย
เลือกที่จะขอเบอร์เขาแล้วก็พยายามติดต่อกันมาอยู่ ระยะหนึ่งครับผม
จริงแล้วก็มีหลายอย่างนะคะ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่
ครอบครัวของนินเองหรือว่าแฟนบอลอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
งานวิวาหวานประดับด้วยดอกไม้สีหวาน เครื่องตกแต่งเน้นโทนสีเขียว สีแดงเลือดหมู สีเนื้อและชมพูอ่อน
ดัดแปลงถังเบียร์ให้เป็นโต๊ะกลมกลืนกับสวนสวยตามธรรมชาติรองรับผู้มาร่วมงานกว่า สี่ร้อย คน
เหนือจากการแสดงความยินดีในการเริ่มต้นชีวิตคู่ของตีสิงทวีชัยแล้วนะคะ
แฟนบอลร่วมรอลุ้นรอเชียร์กับผลงานของเขาทั้งในนามสโมสรและทีมชาติไทยต่อไปได้ค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากซอยอ่อนนุชสี่สิบ